สำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณปอทฤษฎีสหวงษ์ในวันที่สามนะครับ
ก็ยังคงมีประชาชนแฟนคลับ แล้วก็ผู้มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากมาร่วมงานนะครับ
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยด้วย
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

บรรยากาศสวดพระอภิธรรมปอภิธรรมศพปอทฤษฎีสหวงศ์นะครับวันที่สามเริ่มพิธีไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
โดยมีพวงหรีดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีร่วมส่งมาไว้อาลัยครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาส่งพวงหรีดร่วมไว้อาลัยนายทฤษฎีสหวงศ์มายังศาลาสองธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมกับพวงหรีดของอนุพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพระยาและพลโทธวัฒน์สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สอง
ขณะเดียวกันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อาทิคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รองหัวหน้าพรรคนายสิริโชติโสภานายเทพไทยเสนพงศ์พร้อมคณะได้เดินทางมาจุดธูปคารวะดวงวิญญาณปอทฤษฎีโดยมีครอบครัวสหวงษ์และญาติร่วมต้อนรับ
ร่วมไว้อาลัยซึ่งมีมากนับพันพวงรอบสถานที่จัดงานครับ เมื่อห้าปีก่อนนะครับป.ทฤษฎีนะครับได้ซื้อที่ดินห้าสิบไร่นะครับ
เพื่อทำไร่นาส่วนผสมเพื่อที่จะมา
เพื่อที่จะหวังนะครับว่าถ้าเกิดว่าออกจากวงการบันเทิงแล้ว
จะนำที่ดินนี้มาใช้ประโยชน์แต่ต้องมาสูญเสียไปเสียก่อนนะครับ
จึงได้ให้คนสนิทมาดูแลที่ดินผืนนี้
เพื่อที่จะสานต่อสิ่งที่ปออยากทำติดตามได้จากรายงานครับ
ไร่นาป่าสงวนพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ในบ้านหนองคาย
ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ที่ดินที่ปทฤษฎีสหวงซื้อไว้เมื่อ ห้า ปีก่อน
จากพื้นที่ป่ารกร้างกลายมาเป็นไร่นาส่วนผสม
ตามแนวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง

โดยมีนายสวัสดิ์กมลรำวัยหกสิบสองปีและภรรยา
คนงานภายในสวนแห่งนี้ที่ปอรัก
รับหน้าที่ดูแลที่ดินทั้งหมด
สวัสดิ์พาเดินดูรอบสวนในพื้นที่ ห้าสิบ ไร่
ดูผลผลิตที่ปอได้คิดและให้ลุงลงมือทำ
โดยได้แบ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นสัดส่วน
ปลูกข้าวหอมะลิ สิบแปด ไร่

ขุดสระน้ำสองบ่อประมาณหนึ่งงาน
ซึ่งปอเคยพูดไว้ว่าคิดจะทำการเกษตรก็ต้องมีน้ำ
เพราะถ้ามีน้ำจะปลูกอะไรก็ได้
จึงจัดสรรไว้เป็นที่กักเก็บน้ำ
ส่วนพื้นที่ที่เหลือปลูกพืชอีกหลายอย่าง

หรือแม้แต่กล้วยน้ำว้าที่ออกผลเครือใหญ่ต้นนี้
หากนำไปขายจะได้ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาท
หรือจะเป็นต้นมะละกอที่ปลูกไปหนึ่งปี
ก็ออกผลเก็บไปทำส้มตำได้ทันที

ล้วนแต่ใช้ปุ๋ยอินซีตามธรรมชาติ
ไม่มีสารเคมีใดทั้งสิ้นเพราะป่อสั่งไว้
ครับก็เปลี่ยนมาปรับพื้นที่
ก็ปลูกยาง ปลูกยางแล้วก็ ปลูก ไม้ไผ่

ที่ทำไม่ได้ไอ้ปลูกต้นไม้ไม่ได้

นายสวัสดิ์เล่าให้ฟังด้วยว่าเมื่อปอว่างจากการถ่ายละครก็จะแวะไปที่สวนขับรถกระบะคันนี้เหมือนในละครที่ปอเคยเล่นพอนั่งมองก็คิดถึง
ส่วนสระน้ำบ่อนี้เป็นมุมโปรดที่ปอจะไปยืนมองและพักผ่อน
พร้อมกับวางแผนอนาคตข้างหน้าหากไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้ว
เขาคิดอนาคตต่อข้างหน้าครับเพราะคิดว่าจะถ้าเมื่อเขา หยุด การแสดงหยุดอะไรไปตอนแก่เขาจะมาสร้าง
ปรุงรีสอร์ทหรืออะไรต่อไปเพื่อจะได้อยู่ในบ้าน
แม้วันนี้ปอจะไม่ได้กลับไปที่สวนอีกแล้วแต่นายสวัสดิ์
ที่นี่ต่อไป เพราะปอเป็นคนดีดูแลตัวเขาและภรรยาเป็นอย่างดี

คือคนดีและมีวิถีที่เรียบง่าย

นั่งกินข้าวด้วยกันเห็นหน้าพูดคุยกันจนเหมือนญาติคนหนึ่ง
ไม่อยากให้ปอเป็นห่วงอะไรอีก
และสัญญาว่าจะอยู่ดูแลไร่นาป่าสงวนต่อไปจนหมดลมหายใจเช่นกัน
นะครับมาร่วมงานวันนี้โดยมีคุณตุ๊กดวงตาโยทัศวรรณนีโนเมธานีเกมสารติวุฒิสุรินทรเมย่านันทวันเป๊กเปมนัสและคุณเต๋าสโรชานะครับที่มาร่วมสวดพระอภิธรรมศพ
ภายในศาลาสองธรรมนุภาพวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ

ได้แก่พลตรีเดชอุดมนิชรัฐ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบหก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

บี อี ซี เทโร หอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์
รวมทั้ง ยี่สิบเอ็ด คณะที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับการสวดพระอภิษฐรรมศพ

อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ